ไม่ไม่อะไรนะ ไม่มีไม่มี อ่าเขาบอกว่าเหมือนอยากเห็นผลงานที่เป็นรูปธรรมมากกว่านี้จาก ตัว ช่วงสองปี ไม่มีรูปธรรม ไม่มียังไง ก็ออกมาเต็มเนี่ย ที่เขาออกมาเนี่ยฮะ โพลออกมาเนี่ยไม่มียังไง ที่ผมพูดนี่สองชั่วโมง ชั่วโมงกว่านี่ไม่มีผลงาน มีไหม เพราะในเรื่องของการ
ไม่จบเลยไปเยอะ ร้อยกว่าเรื่อง

ไม่จบเลยเนี่ยตั้งสิบปีกว่าแล้วนะครับ ท่านครับกรณีที่กกตจัดเวที กรณีที่กกตเนี่ยจัดเวทีพรรคการเมืองไปแล้วเนี่ยแต่ว่ายังมีแต่หัวหน้าพรรคส่วนใหญ่เขายังเรียกร้องว่าอยากให้การผ่อนปลนกฎเกณฑ์อย่างเงี้ยให้ให้พรรคการเมืองสามารถแสดงความเห็นได้ ให้พรรคการเมืองแสดงความเห็นได้ท่านมอง อะไรนะ ให้อะไรนะ ไม่
ผมจะให้ผมจะจัดอีกเดี๋ยวผมจะไปจัดที่นู่น
ไปจับทางด้านภาคอีสานภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้
เดี๋ยวจะให้หมุนเวียนไปจัดนะครับ

ดีแล้ว นะครับจะจัดแบบไหนกัน

แล้วเขาก็จะไปตอบหมดแล้วจะเอาไงอีกนะครับ ท่านคะในส่วนของข้อ

ถ้าคุยแล้วไม่สามารถทำตามข้อเสนอได้หรือคุยแล้วเหมือนเดิมเหมือนแค่มาให้มาระบายความในใจมันจะกลายเป็นแค่การจัดขึ้นมาเป็นฉากหน้าเดียวหรือเปล่าคะ เป็นฉากหน้าว่าคุยแล้วนะแล้วก็ไม่มีการไปแก้ไขหรือcontrol ตามเป็นไรนะ ก็ มันจะไปแก้ไขอะไรได้
นี่มันรัฐธรรมนูญมันเขียนจบแล้ว พรบประชามติทำไม หมายถึงพรบประชามติอะค่ะ ให้มีการผ่อนปรน
เขาออกไปแล้วก็มันจบไปแล้วเนี่ยโปรดเกล้าออกมาแล้ว
มันก็ต้องไปแก้ไปแก้ไงเล่า นะก็นี่ดีแล้ว นะครับ
มันไม่มีละดีแล้วล่ะอะไร เดี๋ยวก็นี่เดี๋ยวเปิดเปิดให้ไปแก้

ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ท่านรบกวน ถามเกี่ยวกับเรื่องประมงอะค่ะถ้าในส่วนของเอ่อเรื่องของการบังคับใช้ที่เราดูเหมือนว่าทาง อี ยู ติงมาว่าเราไม่ได้บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง ใช้บังคับใช้
แต่ว่ามันยังทับช้าไม่ได้ไม่เต็มที่

นะตอนนี้เขาก็จับแหลกลานหมดแล้ว

จับ พวกทำประมงผิดกฎหมาย

เรื่องของประมงเหมือนกัน ถ้าเกิดสมมติว่าคสชไม่ได้ดำเนินการที่จะเอ่อช่วงรอยต่อเนี่ย ถ้าเกิดเป็นรัฐบาลเลือกตั้งเนี่ย
อาจจะมีเรื่องของฐานเสียงเข้ามาเกี่ยวข้อง ตรงนี้การดำเนินการมันจะยังคงเข้มข้น

ตอบไม่ได้ ท่านคะเมื่อวานนะคะที่ประชาธิปไตยใหม่ก็เคลื่อนไหวและมีการปะทะกัน ไม่มีหรอกนิดหน่อยนะก็ก็ยังว่า
ก็ผมบอกแล้วว่าอย่าเลยนะ
ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวว่าเวลานี้มันทุกอย่างมันก็เดินตามรถแมพของมันอยู่แล้วนะครับ
เดี๋ยวไปสู่ประชามติจะมานั่นอะไรกันอีกแล้ว
ก็มันชัดคือมันมันคือมันทางมันเห็นน่ะมันมีทางเดินแล้วมันจะไม่ไป
บอกว่าทางไม่มีเออมันมีอยู่แล้วทางมันไปอยู่แล้ว
รถมันก็วิ่งอยู่แล้วนะมันไปได้อยู่แล้วตามรถแมพไม่เป็นไรหรอกครับ

ก็ก็ก็นี้เรามีแผน มีแผนงาน ท่าน
อาคาผบทบ นะไปถามผบทบดีกว่า
เขาจะมีแผนซื้อเฮลิคอปเตอร์นะครับ
เฮลิคอปเตอร์สำหรับบรรทุกกำลังพล

ก็กำลังทำอยู่แต่ยังไม่ได้ซื้อมีแผนอยู่มีแผนอยู่
ยังไม่มีตังค์ ไปหาตังค์มาหน่อยนะ ไม่มีตังค์ยังไม่